คุณเรื่องนี้ก็บอกว่าสาวคนนี้งงแล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นเสือปลาจริงหรือเปล่า เสือปลา

มากนะดู โอ้โห ลูกแมว เมียว เมียว ฮะ อะไรอะ

อันนี้คือเสือปลาหรือว่าหรือว่าแมวอะ

เสือตัวหนึ่งเสือชนิดหนึ่งมันต้องน่ากลัวแน่เลย หรือว่า
ไอ้แมวตัวนี้มันกินเสือปลาเข้าไปหรือยังไง

คือจะบอกแบบนี้ให้ได้เข้าใจตอนกลางวันคือแมวมันเป็นสัตว์นักล่า
และไอ้เสือปลาเนี่ยนะที่เขาว่าเป็นว่าเป็นนักล่าเนี่ย
มันจะแบบว่าคึงขังในช่วงเวลากลางคืน
แต่ถ้ามันเจอเจอแดดกลางวันเนี่ย
ตามันไม่สู้แดด มันจะแบบ โดนแดดแล้ว
ง่วงง่วงง่วงนอนดีกว่า ขอหลบอยู่ในห้อง
แต่ถ้าเจอตอนกลางคืนแล้วก็ เดี๋ยวอันนี้หมายถึงเสือปลาเหรอ
มันเหมือนเหมือนคุณเลยค่ะ ตอนกลางคืนนี่พร้อมขย่ำเลย
แปลกเหมือนกันนะจากเสือปลาตะกะวันเป็นเสือแมว
น่ารักน่าเอ็นดูคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไปสวนสัตว์แล้วไปเจอกรงเสือปลา
อย่าคิดว่าน้องน่ารักไม่กัดนะคุณผู้ชมนะ
เสือก็คือเสือนะคะเป็นสัตว์ดุร้ายนะคะ